คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้น ที่จังหวัดนครพนมนะคะเป็นกรณีฆ่ากันตายที่ทางด้านของพี่ชายก่อเหตุฆ่าน้องน้องชายของตัวเองแล้วก็นำศพไปฝังดินเพื่ออำพรางคดี ตำรวจตามตัวอยู่นานนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยสามารถที่จะตามรวบตัวได้แล้วสำหรับคนก่อเหตุนะคะไปรวบตัวได้ที่จังหวัดระยค่ะ ค่ะ อง
ว่าเกิดจากความโมโหที่น้องเนี่ยมีพฤติกรรมเมาอาละวาดก็เลยบันดาลโทสะฆ่าน้องของตัวเองนะคะ เหตุสลดใจนี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลนาเดือ
อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมหลังมีคนหายออกจากบ้านไปเมื่อวันที่
สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ ทราบชื่อต่อมาคือนายดาดชัยกัลยาลิศ
อายุ สามสิบเจ็ด ปีจนกระทั่งมาพบกลายเป็นศพอยู่ในบ่อน้ำเก่า
ถูกดินกลบทับก็ขุดดินนำร่างขึ้นมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบศพ
เมืองต้นก็พบร่องรอยถูกของแข็งตีที่ศีรษะก่อนจะนำศพไปให้แพทย์นิติเวช
ตรวจพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจน
หลังเกิดเหตุทางพนักงานสอบสวนและชุดสืบสวนก็รวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
จนนำไปสู่การออกหมายจับผู้ต้องหารายนี้ ก็คือนายพเด็จกัลยาฤทธิ์
อายุ สามสิบแปด ปี ซึ่งเป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตเอง
ก็ได้แกะรอยตามล่าจนพบว่าหนีไปกบดานอยู่บ้านญาติที่จังหวัดระยองค่ะ
จึงได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว
พันตำรวจเอกกิติศักดิ์ศรีจันทร์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีสงครามเนี่ยนะคะ
บอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุ
ก่อนจะนำศพไปทิ้งในบ่อน้ำเก่าแล้วใช้รถไถดินกลบฝังเพื่ออำพรางศพ

ต่อมานะคะชุดสืบสวนก็ได้พบเบาะแสผู้ต้องหาที่หลบหนีไปอยู่บ้านญาติที่จังหวัดระยอง
ก็เลยนำกำลังตามตัวไปไปจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ส่วนสาเหตุเป็นเพราะว่าทนพฤติกรรมของน้องชายที่กินเหล้าแล้วก็อารวาสไม่ไหว

พออารวาสพอเมาแล้วก็ทำลายทรัพย์สินภายในบ้าน
เมื่อเข้าไปห้ามปรามก็เลยทะเลาะวิวาดกันขึ้น
บันดาลโทษะใช้ท่อนเหล็กตีศีรษะน้องชายจนเสียชีวิต
และด้วยความตกใจก็นำศพไปฝังดินแล้วก็หลบหนีความผิดไปนะคะ